แต่ว่ายังมีร้านอาหารชั้นนำชื่อดังที่โดดเด่นแล้วก็น่าสนใจไม่แพ้กัน
เพราะว่าร้านอาหารสามร้านที่จะพาคุณผู้ชมไปดูในวันนี้
ต่างก็ได้รับการจัดอันดับจากนิตยสารร้านอาหารของประเทศอังกฤษ
โดยแต่ละร้านต่างก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นแตกต่างกันไป
มีทั้งอาหารที่เน้นรสชาติแบบธรรมชาติอาหารตามใจเชฟ
หรือแม้แต่กระทั่งอาหารฟิวชั่นที่ได้นำรูปแบบของอาหารต่างชาติ
ประยุกต์ผสมผสานกับอาหารบราซิล
จนออกมาเป็นเมนูลูกผสมสุดสร้างสรรค์

เป็นร้านอาหารที่ได้รับการจัดอันดับจากนิตยสาร

และแน่นอนว่าฝีมือของเชฟรายนี้ต้องไม่ธรรมดา
เพราะเธอเคยทำงานเป็นเชฟทำอาหารในทำเนียบประธานาธิบดี No Roberta Sudbrack.
Pessoas vivam um pouco do cotidiano brasileiro através de uma experiência de um restaurante. ซึ่งเธอเล่าว่า
ร้านอาหารแห่งนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากสัมผัสประสบการณ์
ที่ชาวบราซิลได้พบเจอในแต่ละวัน
ผ่านศาสตร์การกินอาหารชั้นสูง
โดยแรงบันดาลใจในการทำอาหารแต่ละเมนูนั้น
มาจากการทำอาหารพื้นบ้านของชาวบราซิล

รังสรรค์มาจากทรัพยากรต่างที่มีอยู่

ชาวประมงจะจับปลาชนิดใดขึ้นมา
หรือเกษตรกรได้ปลูกวัตถุดิบอะไร

ได้ใช้น้ำตาลหายากจากรัฐเซอาร่า
ใช้ดอกไม้ที่หาได้ทั่วไป
ที่เป็นตัวช่วยเสริมการปรุงแต่ง
ให้ออกมาได้รสและสัมผัสที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด

คือหัวใจสำคัญของร้านอาหารแห่งนี้
และคงไม่น่าแปลกใจถ้าจะบอกว่าร้านอาหารแห่งนี้
โดยอาหาร เก้า จานสำหรับ หนึ่ง คน
มีราคาอยู่ที่ สองพัน ถึง สี่พัน บาทเลยทีเดียว
อีกหนึ่งร้านที่ได้รับความนิยมในหมู่นักชิม

และหลังจากกลับมาก็ได้ฟอร์มทีมจากหลากหลายเชื้อชาติ

ที่ถือได้ว่าทันสมัยและมีประสิทธิภาพที่สุดแห่งหนึ่งของเมือง
ซึ่งจุดแข็งเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของร้านอาหารแห่งนี้
เพราะอาหารแต่ละเมนูนั้นจะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่มีอยู่ในร้าน
และขึ้นอยู่กับเชฟว่าอยากจะทำเมนูอะไร
อย่างเมนูปลาซอสหัวหอมที่เห็นอยู่นี้ เชฟของร้านกล่าวว่า
ได้นำเผือกและ กะทิ มา เป็นส่วน ผสม Misturado com outro ingrediente que é típico
โดยนำผักจากสวนที่ร้านปลูกเอง
เช่นผักกระเจี๊ยบเขียวที่ใช้บ่อยๆ มาประกอบอาหาร
โดยราคาอาหารนั้นจะอยู่ระหว่าง สองพันหนึ่งร้อย บาท ถึงประมาณ สองพันหกร้อย บาท
อีกหนึ่งร้านที่ติดอันดับร้านอาหาร ห้าสิบ แห่งที่ดีที่สุดในลาตินอเมริกา
ซึ่งจุดเด่นของร้านนี้คือการผสมผสานเทคนิคการทำอาหารสไตล์ฝรั่งเศส
เข้ากับเมนูอาหารของชาวบราซิล เช่นซอสหลายชนิดที่มีการผสมเนยเข้าไปด้วย
หรือแม้แต่การนำวัตถุดิบของบราซิลผสมลงไปในอาหารสไตล์ฝรั่งเศส
โดยราคาของอาหารนั้นอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาท ถึง สามพันเจ็ดร้อย บาทต่อคน ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน